มาดูต่อกันที่อีกเรื่องหนึ่งเมื่อคืนนี้โอ้โหแทบจะไม่ได้นอนกันเลย
หลายคนวิพากษ์วิจารณ์กันนะว่าช่วงนี้โอ้โห
เขาเรียกอะไรชาวเน็ตเนี่ยยากจนข้นแค้นเพราะอะไรรู้ไหม
กินแต่เผือกไม่ได้กินกันอย่างอื่นแล้วนะคะ
แต่ก่อนไปเผือกนะคะเรามาเรื่องสัมภาษณ์ก่อนนะคะ
ก็เมื่อวานนี้ค่ะเราก็ไปเจอคุณเจนนี่งานเดียวกับคุณแอฟเนี่ยแหละค่ะ
รามากมายไปหมดค่ะก็ไปอัปเดตค่ะงานแต่งนะคะ
ก็อยากจะถามไทยนะคะว่าจริงแล้วเนี่ยที่ยังไม่บอก
แต่งกับคุณมิกกี้เนี่ยเป็นเพราะว่าไปดูหมอดูหรือเปล่านะคะ
เขาบอกว่าอุบเลิกเอาไว้นะคะเพื่อให้เห็งปังหรือเปล่าค่ะ
ซึ่งเมื่อวานนี้ถ้าใครติดตามดูนะคะคุณเจนนี่ก็จะตอบแบบน้อยน้อยน้อยคำนิดนึงนะคะ
แล้วก็บอกว่าอยากให้อัปเดตเดือนต่อเดือนดีกว่าค่ะ
เราอัปเดตกันเดือนต่อเดือนดีกว่า
พี่หนูเนี่ยเจอพี่ทุกอาทิตย์
ที่เป็นประเด็นดราม่ามากเลยนะคุณผู้ชมเป็นข่าวกันในโลกโซเชียลก็คือบทสัมภาษณ์
ตามที่เห็นนะคะก็จริงตัวเองก็เป็นนักข่าวด้วยแล้วจริง

ว่าคุณเจนี่คบกับคุณมิกกี้ในระหว่างที่ยังมีแฟนเก่าอยู่

ปรากฏคุณเจนี่ก็ตอบไปบอกว่า
คิดว่าคำถามนี้ไม่น่าจะถามนะคะ

หลังจากนั้นค่ะก็เกิดกระแสวิภาควิจารณ์มากมายค่ะ
คุณมิกกี้นะคะซึ่งเป็นแฟนของคุณเจนนี่

ซึ่งเป็นท่านดรนะคะก็ออกมาคอมเมนต์เหมือนกัน

ใช่คุณแม่บอกว่าเขาเลี้ยงลูกให้เป็นสุภาพบุรุษ
แล้วก็เท่าที่อยู่กับลูกมาในท้องมาเก้าเดือนเนี่ย
เพราะฉะนั้นเขาเลี้ยงดูลูกเขามาอย่างดี
แต่มันก็มีอีกหนึ่งคอมเมนต์ที่ทำให้ยอดกดไลค์เยอะเหมือนกัน
หลายคนไปสนใจคอมเมนต์นี้นอกจากคอมเมนต์คุณแม่นะคะ
ซึ่งคอมเมนต์นี้น่าจะคาดว่าน่าจะเป็นเพื่อนกับแฟนเก่าของคุณมิกกี้นะคะ

คือไม่คิดเหมือนกันว่าน้องคนนี้ก็คือคุณมิกกี้เนี่ยที่เคยน่ารักกับเราเมื่อก่อนเนี่ย
เราเมื่อก่อนเนี่ยตอนนี้มาให้สัมภาษณ์อะไรแบบนี้
เพราะฉะนั้นควรจะให้เกียรติผู้หญิงด้วยอะไรแบบนี้นะคะ
ก็ถ้าแวะมาอ่านขอความกรุณาไม่ต้องพูดถึงเพื่อนของเขาอีก
ค่ะจริงแล้วก็ขอนำเสนออย่างเป็นกลางนะคะ
ย้ำกันอีกทีค่ะเพราะว่าส่วนตัวก็เป็นนักข่าวบันเทิงด้วย
แต่ว่าในงานเมื่อวานไม่ได้ไปนะคะ
แต่ก็นั่นแหละค่ะเข้าใจในบริบทว่านักข่าวก็ต้องทำหน้าที่นักข่าวนะคะ
ส่วนคุณเจนนี่ดิฉันก็รู้จักอยู่บ้างพอสมควรนะคะ
ก็เข้าใจในบริบทในความรู้สึกเหมือนกัน
บางครั้งเนี่ยคำถามบางคำถามมันอาจจะไปกระทบใจเขา
ก็เลยอาจจะเกิดกรณีดังกล่าวเกิดขึ้นนะคะ
ก็ท้ายที่สุดแล้วก็อยู่ที่ความเข้าใจนะคะ
ก็ใกล้วันเข้าพรรษาด้วยอสหบูชาด้วย

ก็มาดูกันต่อกับพี่ป้องดีกว่า